ช่วงโควิดแบบนี้นะครับบางอย่างก็ขายไม่ค่อยดีเลย
จะมีกลยุทธ์ยังไงในการที่จะทำให้เราได้ขายสินค้านั้นได้ดี

ลีลาต้องมามาดูคนขายไข่ไก่
คนนี้ฮะลีลามาจริงเลย
ฟ้อนทั้งรำทั้งร้องอะไรทุกอย่างเลยคุณผู้ชม
ไปดูลีลาของเขาก่อนเลยนะฮะ
สิละของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้ฉันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสรนเมื่อใดสรนปังกำมนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนา
นี่ครบเครื่องจริงเลยนะฮะ

ลีลาการร่ายรำร้องเองอีกต่างหาก
อยู่หลังแผงไข่แบบนี้นะฮะ
ลูกค้าก็มาทักมาทายมาซื้อไข่

ใช่ นี่แม่ค้าลีลาแบบว่าจัดจ้านจัดเต็มมากเลยนะ
ใช่นะครับแม่ค้าคนนี้คือ
นายสรรวัฒน์บุรีเสรีรัฐ

เอ็ด ปี เดี๋ยวนะแม่ค้าคือ
นายสรรรัฐสรรวัฒน์นะฮะ
แต่สวยมากดูสิสวยจริง

แต่งตัวนี่ครบเครื่องแบบนี้
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาขายไข่

นี่ไม่ธรรมดาแบบนี้เขาขายอยู่ในตลาดนัดวัดในเรืองศรี
โดยน้องฟิล์มก็บอกว่า
ใช้ชื่อในการแสดงหมอลำว่าตลกน้อยร้อยกิโล

ประกอบอาชีพเป็นศิลปินครับเป็นดาวตลกในคณะหมอลำ

ก็รับงานแสดงหมอลำตามงานทั่วไปแหละฮะ
ต่อมาแหมพอโควิดสิบเก้ามา งานก็ถูกยกเลิก
แล้วก็มีการยุบวงเป็นการชั่วคราวทำให้เธอขาดรายได้

ที่ก่อนหน้านี้ทางที่บ้านได้ลงทุนทำฟาร์มไก่ไว้
แล้วก็ช่วงนี้มีผลผลิตไข่ไก่ออกมาพอดิบพอดี
เธอเลยต้องผันตัวเองครับมาเป็นแม่ค้าขายไข่
โดยเน้นขายไข่สดใหม่จากฟาร์มของเธอเอง
มาเป็นจุดขายในการขายละหนึ่งนะเรื่องของคุณภาพสินค้า
แล้วทีแรกเนี่ยแหม่ขายแต่ไข่
ก็ยืนยันว่าสินค้ามีคุณภาพไข่ไก่ของเรา
สดใหม่ทุกวันแต่ก็ขายได้บ้างขายไม่ได้บ้าง
ทีนี้ครับจะทำยังไงก็เอาอาชีพเดิม
แล้วก็ความถนัดพรสวรรค์ที่มีอยู่
การเป็นศิลปินหมอรำก็เลยเอามาใช้ในการแสดงนี่เลยฮะ

ตื่นเช้ามาก็ทำผมแต่งหน้าสวมมงกุฎ
แต่งตัวสักนิดหนึ่งสวยแล้วก็ออกมา
แล้วก็ติดลำโพงที่รถเชื่อมต่อกับบลูทูธโทรศัพท์มือถือ
เปิดเพลงหมอรำมาตลอดทางร้องเองมาตลอดทาง
จนมาถึงที่แผงขายตรงนี้ก็ร้องเองปรากฏว่า
โอ้โห พุ่งกระฉูด
อะไรรู้ไหมยอดขายพุ่งกระฉูดเลย
ฟิล์มบอกว่านอกจากจะได้ทำในสิ่งที่เธอรัก
อาชีพหมอลำแล้วแล้วก็ได้ทำในอาชีพใหม่
คือแม่ค้าขายไข่ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี
ก็สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรม
วันนั้นน้องฟิล์มบอกว่าขายไข่ได้มากกว่าหนึ่งร้อยแผงนะ

ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อกันได้ที่บริเวณตลาดนัด
วัดในเรืองศรีจังหวัดเพชรบูรณ์
จะเอาเก้าอี้ไปนั่งดูน้องฟิล์มเขาร้องรำก็ได้
น้องฟิล์มบอกว่าไม่ห่วงค่ะมานั่งได้
แล้วก็อุดหนุนไข่ของน้องหน่อยนะคะนี่นะฮะ
จริงต้องเปลี่ยนรูปนะ เดี๋ยวคนจะจำไม่ได้ไงดูนะ ว่าเอ๊ะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า พอดี ทาง ทางบ้าน คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยถ้าเลี้ยงไก่เอ๊ะหรือว่า เป็นฟาร์ม
ของที่บ้านเออนะฮะหรือว่าใช่เธอ ดีกว่า ก็นั่นน่ะสิ

ต้องเปลี่ยนรูปแล้วนะน้องฟิล์ม
เอารูปแบบสวยติดอยู่ข้างหลังแบบนี้

ใช่ค่ะขอให้ขายดิบขายดีนะคะ